แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริงเลิศมาก
นี่นี่นี่วันนี้อาทิตย์มีคำถามมาให้ทายกันด้วยอยากเล่นกัน

คำถามก็คือรูปร่างเป็นช็อกโกแลต

ที่สำคัญมีแท่งไม้ด้วย

รู้เลยขอตอบเลยนะคะคุณผู้ชมว่า ถั่วต้ม ใช่ กาว ถั่วต้มอะไร ดูฟังเขาสิ ตายแล้ว รูปร่างเป็นช็อกโกแลตนะมีถั่วอยู่ด้านบน ผิด ถั่วมันเป็นแค่ท็อปปิ้งอยู่ด้านบนไม่ฟัง คุณแม่เราตอบได้ไหม
ใช่แล้วนี่ซึ่งความพิเศษนะมันอยู่ที่รายได้ของเขา

ซึ่งแท่งไม้เนี่ยมาทำให้เราเนี่ยทานได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือเรา

มีเป็นแท่งไม้แบบนี้คนชอบมาก

นี่ที่แบบว่าอยากเจอเขาเลยอะ

แม่บ้านพารวย
แม่บ้านพารวย คุณหยง เวทกา
ชูวงศ์เจ้าของธุรกิจร้านบราวนี่พร็อพผู้คิดค้นขนมใส่ไอเดีย จนกลายเป็นบราวนี่เงินล้าน
ขอต้อนรับนะคะเจ้าของธุรกิจร้านบาวนี่พรอปค่ะคุณหยงเวทกาโตชูวงค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

บอกแล้วตอนแรกเขาทายก็ไม่ถูกแต่คุณแม่ทายถูก

แล้วมันไอเดียดีมากเลยอะ
ไม่แต่จู่มันจะแบบใครจะมาคิดได้

ที่มาคือชอบทำขนมค่ะอันดับแรก
แล้วก็ทำบราวนี่อร่อยสุด
ก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะทำขาย
แล้วก็แต่ว่าบราวนี่ในตลาดอะมันมี
เยอะเราก็เลยหาดีไซน์ว่าจะทำไงให้ไม่เหมือนกับใคร

แล้วเริ่มต้นต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะธุรกิจอย่างนี้
เริ่มต้นเนี่ยใช้ของที่มีในบ้านค่ะเตาอบที่บ้านตู้เย็นที่บ้าน
ก็ซื้อแค่วัตถุดิบก็น่าจะประมาณห้าพันกว่าบาท
โอ้ยเริ่มต้นแค่หลักพันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าทำไมรู้ไหมวัตถุดิบที่คุณหยงพูดเนี่ย
ใช่คือดีหมดใช้เกรดพรีเมียมหมดแล้วมาจากอะไรที่ไหนยังไงบ้างคะคุณหยงคะ
เช่นอย่างเช่นช็อกโกแลตเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเราเลือกมาจากเบลเยี่ยม
เพราะว่าตัวบราวนี่เนี่ยต้องเป็นช็อกโกแลตอร่อยถึงจะทำขึ้นมาอร่อยค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบที่เป็นท็อปปิ้งต่างก็เลือกเป็นของพรีเมียมทั้งหมด
อ๋อค่ะแล้วตัวแรกล่ะตัวแรกที่เริ่มแรกเลยค่ะคือตัวไหนคะเนี่ย

แล้วปัจจุบันนี้มีทั้งหมดกี่แบบอะคุณหยง
ตัวรสชาติมีแปดรสค่ะ
ส่วนแบบเนี่ยถ้าผสมไปผสมมาก็เยอะมากค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วที่ร้านนะคะอันไหนที่ทำเงินมากที่สุดเลย

เออเออ นี่สังเกตนะคะว่าเขาจะแยกด้วยป้ายนี้คือเป็นรสต่างๆ มีป้าย

งั้นบอกได้ไหมคะว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นรสชาติอะไรบ้างที่บอกว่ามีแปดแบบอะค่ะ

โอ้อันนี้คนไทยชอบเนอะ

ครบไหมอะน่าจะครบแล้วนะ
แต่นี่ทำไมมันมีหลายแถวคือ

นี่คือมันมาพร้อมแพ็คเกจจิ้งแบบนี้ใช่ไหม

ป้ายสีแดงค่ะ

รู้สึกว่าทำไมบราวนี่ต้องกินแล้วเลอะมือด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วก็ให้สะดวกด้วยค่ะ
ตัวสตอเบอรี่ที่เคลือบก็เป็นสตอเบอรี่แบบจริง
เรารู้แล้วว่าทำไมขายดี

แล้วมันเป็นแบบอะไรที่แบบหอมสตรอเบอรี่ข้างบนอะ

อร่อยจริงอะไม่หวานมากด้วย
ทานกับกาแฟชาอะไรอย่างนี้อร่อยเลย

ถ้าเป็นเซตแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะเป็นเซตกล่องห้าชิ้น
เลือกสั่งเป็นตัวอักษรได้ด้วย
ที่บอกว่าสามชิ้นร้อย
วันกงวันเกิดอะไรก็ให้เขาได้เนอะ

การจัดเซตรูปแบบก็น่าสนใจมากเลย
รายได้เอาเป็นว่าปีล่าสุด
พอจะแย้มได้ไหมคะว่าหลักสักประมาณเท่าไหร่

เอาแค่เกินก็หกหลักค่ะหกหลักค่ะ

ขายขนมเนี่ยเนอะไม่รู้ว่ารายได้หกหลัก
แต่ว่าเริ่มต้นคือหลักพันนะคิดดูดิตอนนี้แบบหกหลักแล้วอะ
ถือว่าเป็นเศรษฐีนีอยากรู้ว่าช่องทางต่างว่ายอดขายนี่มาจากช่องทางไหนบ้างคะ
เริ่มแรกเลยเราขายในเพจอย่างเดียว
แล้วก็มีกระแสลูกค้าอยากให้เปิดหน้าร้านแล้วก็อยู่ในห้าง

นี่ไปได้นะหรือว่าดูที่แฟนเพจก็ได้
ได้ค่ะส่งปรายศนีย์ก็ได้ค่ะ

อยากจะกินแม่อย่างนี้เหรอ?

เป็นรูปแบบว่าตุ๊กตานู่นได้ค่ะ

นี่มีชื่อพี่กาวนี่มีชื่อน้องไอมีชื่อคุณแม่ด้วย
คุณผู้ชมเป็นการสร้างความแตกต่างนะคะ
ยังไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะเราต้องสร้างแล้วก็ขยายร้านไปด้วย

อย่างที่คุณหยงทำแบบนี้ตอนนี้มีแฟนชายหลายที่แล้วนะคะ

ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอเดียการพัฒนาการสร้างสรรค์ จริง

แล้วทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าได้เยอะด้วยนะ

แต่นอกเหนือจากนั้นเราจะลงมือทำกันเองด้วย

ก็ต้องเตรียมยอมยอมบอกสูตรไหมฮะ
จะเป็นการตกแต่ง อ๋อ

เขาเรียกว่าลงเอาไว้ว่าเราจะดีไซน์ประมาณ

สูตรเงินล้านรอคุณอยู่ช่วงหน้าค่ะ